ตบลูกยางสาวทีมชาติไทยนะคะที่ได้รองแชมป์เอเชียตอนนี้

ส่วนการแข่งขันวอเล็กบอลหญิงรอบคัดเลือก

ว่าไทยจะได้เป็นเจ้าภาพหรือเปล่า

เดินทางมาถึงท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ
ก็ถือเป็นการเข้าชิงสองสมัยติดต่อกันค่ะแต่ว่าเป็นญี่ปุ่นที่ได้แชมป์ทั้งสองครั้งค่ะ
โดยนายสมพรใช้บางอย่างนะคะนายกสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยที่ไปรอต้อนรับก็กล่าวขอบคุณนักกีฬาทุกคนที่สู้อย่างสุดความสามารถแล้วก็เชื่อว่าคงไม่มีใครที่อยากจะแพ้ในรอบชิงชนะเลิศ
หลังจากนี้นะคะทางสมาคมเองค่ะก็จะเดินหน้าเต็มที่เพื่อให้ประเทศไทยได้เป็นเจ้าภาพในการจัดการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงโอลิมปิกเกม สองพันยี่สิบ รอบคัดเลือกรอบที่สอง หรือว่ารอบโซนทวีปเอเชียในช่วงเดือนมกราคมปีหน้านี้ค่ะ
นอกจากนี้นะคะนายสมพรก็ยังเปิดเผยต่อว่าณตอนนี้ก็มีไม่กี่ชาติค่ะที่ยื่นข้อเสนอเพื่อลุ้นเป็นเจ้าภาพแล้วก็เชื่อด้วยนะคะว่าไทยก็มีศักยภาพมากพอที่จะรับหน้าที่และภายในสิ้นเดือนนี้ก็น่าจะได้คำตอบแล้วนะคะว่าสหพันธ์วอลเลย์บอลแห่งเอเชียหรือว่า เอ วี ซี จะเลือกชาติใดให้เป็นเจ้าภาพ ส่วนการแข่ง
ขันในรอบคัดเลือกโอลิมปิกรอบนี้นะคะคู่แข่งสำคัญก็คือเกาหลีใต้ที่พลาดโควต้าจากรอบคัดเลือกรอบแรกที่โปแลนด์ซึ่งณตอนนี้เป็นญี่ปุ่นกับจีนที่ได้สิทธิ์ไปแล้วค่ะ